มาดูเรื่องของสินค้าแบรนด์ไทยกันหน่อยนะคะ
ก่อนหน้านี้รัฐบาลย้ำเสมอบอกว่าสินค้าแบรนด์ไทย
ถ้าเพิ่มมูลค่าได้ก็จะดีมากนะคะ
คำว่าเพิ่มมูลค่าก็คือเพิ่มความทันสมัย

ทีนี้ทางรัฐบาลก็ได้จัดโครงการขึ้นมานะคะ
ทำให้แบรนด์ที่ผ่านอบรมครั้งนี้นะคะ
มีแบรนด์อะไรบ้าง มูลค่าได้อย่างไร
ติดตาม งานของคุณมา แก้วค่ะ
ของกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมเข้ามาแตกลายสินค้าถึง สิบ รุ่

เพราะฉะนั้นซึ่งก็ตรงกับสินค้าของมณีสินเลยก็คือ
สองแบรนด์นี้เป็นส่วนหนึ่งในสิบแบรนด์จากกลุ่มผู้ประกอบการ สามสิบห้า ราย
ผลักดันให้เกิดนวัตกรรมในสินค้า เพื่อก้าวเข้าสู่อุตสาหกรรม สี่จุดศูนย์

ก็จะเปิดโอกาสให้บริษัททั้งขนาดใหญ่ขนาดเล็กเข้ามาร่วมดำเนินกิจกรรมร่วมกัน
แล้วก็เราจะนำนักออกแบบที่มีชื่อเสียงเข้ามาช่วยหรือผู้เชี่ยวชาญต่างเข้ามาช่วยทำให้งานมีความหลากหลายยิ่งขึ้นค่ะ